ซึ่งฝ่ายความมั่นคงของไทยก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของสมาชิกกลุ่มไอซิส
โดยมีการประสานข้อมูลกับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอ
แล้วก็มั่นใจว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเป้าหมายของสมาชิกกลุ่มนี้
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ระบุว่าหลังทางการมาเลเซียยอมรับว่ากลุ่มไอซิสเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดที่ไนท์คลับ
ในส่วนของไทยขอยืนยันนะครับว่าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้ขัดแย้งกับไอซิส
และไม่มีความเป็นห่วงว่าไอซิสจะเข้ามาในไทย
แต่ก็ไม่ประมาทในเมืองใหญ่จะต้องเฝ้าระวังทั่วทั้งประเทศ
โดยเฉพาะเมืองใหญ่ตามสถานที่ราชการสถานบันเทิงศูนย์การค้า
โดยส่วนตัวได้ประสานการข่าวกับสำนักข่าวกรองแห่งชาติและเหล่าทัพแล้ว
รวมทั้งยังไม่พบว่ากลุ่มนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศเข้าร่วมกับกลุ่มไอซิส
ขณะที่พันเอกยุทธนาเม็ดม่วงรองโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่

ไม่มีสมาชิกกลุ่มไอซิสเข้ามาเคลื่อนไหวใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยนะครับ
และที่ผ่านมาทางไทยประสานข้อมูลและความร่วมมือกับประเทศมาเลเซียมาโดยตลอด
ความร่วมมือด้านการข่าวและการเฝ้าตรวจตามชายแดนครับ